พรุ่งนี้โหวตเลือกนายกนะฮะ แม่แต่การเมืองไทยเนี่ยมีอะไรเข้ามาทุกวัน ใช่ค่ะ
อืมวันนี้เนี่ยเรื่องหุ้นไอทีวีของคุณพิธาทีแรกคิดว่ามีเรื่องเดียว
ไม่ได้มีแค่นี้ค่ะมีเรื่องของการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือเปล่า
สารรัฐธรรมนูญรับเรื่องตรงนี้ไว้แล้ว นะฮะส่วนเรื่องหุ้นไอทีวีเนี่ย ค่ะ
กรกตเพิ่งส่งไปถึงสารรัฐธรรมนูลนะครับเอาละครับทุกผู้ชมครับ
ดูความเคลื่อนไหวตรงนี้กันก่อนเลยก็แล้วกันไม่รู้ว่าจะเป็นอุปสรรคขวากหนามในการโหวตเลือกนายก
ของคุณพิธาในวันพรุ่งนี้หรือเปล่านะครับ ดูเรื่องทางหุ้นไอทีวีก่อนนะครับ
หลังจากที่กรกตเนี่ยประชุมตั้งแต่วันจันทร์นะฮะคณะกรรมการกรกตชุดใหญ่
ก็เลื่อนมาประชุมต่อวันอังคารแล้วก็ประชุมต่อในวันนี้ที่สุดแล้ววันนี้นะครับ
คณะกรรมการการเลือกตั้งออกเป็นแถลงข่าวเพื่อจะแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับเรื่องหุ้นไอทีวีของคุณพิธา
ว่าจะส่งไปให้สารรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยคุณสมบัตินะครับ
โดยในเอกสารเนี่ยระบุว่าตามที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ได้เสนอรายงานของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีมีหลักฐานปรากฏว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อ
เป็นผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใด ในวันรับสมัครเลือกตั้ง
อันเป็นลักษณะต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง
เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งก็จะระบุกฎหมายเอาไว้นะครับ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา แปดสิบสอง วรรคสี่
ซึ่งที่ประชุมเนี่ยพิจารณามานะครับอ่า
ตั้งแต่วันอังคารที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับแล้ววันนี้นะฮะสิบสองกรกฎาคมนะครับ
คณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาเรื่องดังกล่าวต่อจากการประชุมครั้งที่แล้ว
แล้วก็เห็นว่าสมาชิกภาพของนายพิธามีเหตุสิ้นสุดลง ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหนึ่งวงเล็บหก
ก็คือเรื่องคุณสมบัติเป็นผู้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ที่จะต้องไม่เข้าข่ายกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม
คือต้องไม่เป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใด
จึงให้ส่งเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูลเพื่อพิจารณาวินิจฉัยต่อไป
แต่ในเอกสารของกรกตเนี่ยไม่ได้พูดเรื่องการให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เอาไว้นะฮะ ค่ะ
นี่นะครับทุกผู้ชมครับก็ต้องดูว่าถ้ากกตรับเรื่อง
จะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่อย่างไรนะครับ
เรื่องนี้นะฮะทางประธานกรกตนะครับได้ลงนามในคำร้องเรียบร้อยนะครับ
แล้วก็มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานกกตนำไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้ทันทีนะครับ
มีรายงานว่าการประชุมของกรกตในวันนี้นะครับ
เป็นการประชุมของคณะกรรมการกรกตห้าคนนะฮะ
ซึ่งยังเหลืออยู่นะครับจากเจ็ดคนนะครับ
โดยห้าคนนี้คือนายอิทธิพรบุญประคองนะครับประธานกรกต
นายเลิศวิโรธโกวัฒนะนายปากรมหันนบนายสันทัศน์สิริอนันต์ภัยบูล
และนายธิติเชษนุชชนาศ อีกสองคนเนี่ยคือนายฉัตรชัยจันพราย
และนายธวัชชัยเทิดเผ่าไทยตอนนี้พ้นจากตำแหน่งไปก่อนนะครับ
เนื่องจากมีอายุครบเจ็ดสิบปีก็เหลือห้าคนนะครับ
ซึ่งในห้าคนนี้นะครับมีรายงานว่าในที่ประชุมมีการพูดถึงกันนะครับ
บอกว่า หากกรกตไม่ส่งสารรัฐธรรมนูลในวันนี้นะ
แล้วพรุ่งนี้รัฐสภามีการโหวตเลือกนายกกัน
อาจเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ขัดกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
เพราะว่าหลังจากที่พบว่าคุณพิธาเนี่ยมีคุณสมบัติไม่ถูกต้อง
เรื่องการถือครองหุ้นเพราะฉะนั้นต้องรีบส่งนะครับ
ก็เลยมีมติเห็นชอบด้วยคะแนนเสียงสี่ต่อหนึ่งเสียงนะครับ
แต่มีหนึ่งเสียงนะฮะหนึ่งในห้าที่ไม่เห็นด้วยกับการส่ง
คือคุณประกอบมหันนบตามรายงานบอกว่าคุณประกอบก็กังวล
เรื่องสถานการณ์ความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้น ค่ะ
แต่ก็มีมติสี่ต่อหนึ่งให้ส่งไปเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ค่ะประเด็นที่พี่อุ๋ยเล่าไปเรื่องของการที่
กกตส่งเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูลให้วินิจฉัย
แค่ประเด็นนี้ประเด็นเดียวก็ถือว่าเป็นประเด็นร้อนแล้วนะคะ
คือต้องมองไปถึงวันพรุ่งนี้ สิบสาม กรกฎาคม
ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแต่กลับกลายเป็นว่าเมื่อช่วงเย็น
มันมีประเด็นเพิ่มมาอีกหนึ่งเรื่องคือศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้อง
วินิจฉัยกรณีคุณพิธาและพรรคก้าวไกล
เสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่ง
และนำประเด็นนี้มาใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้ง
ให้สารวินิจฉัยว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือไม่
แล้วก็ให้ทางคุณพิธาและก้าวไกลมีเวลา สิบห้า วัน
ในการมาชี้แจงข้อกล่าวหาคือเรื่องนี้โทษหนักเนอะพี่อุ๋ย

คืออย่างเรื่องถือครองหุ้นสื่อเนี่ยจะเป็นเรื่องของคุณสมบัติส่วนตัว
ใช่ค่ะแต่อันนี้มันไปถึงโอ้โหยุบพักมันไปถึงตัดสิทธิ์การเมือง
แล้วเรื่องนี้คือสารรับแล้ว รับแล้วค่ะพี่อุ๋ยค่ะ
คือตุลาการสารรัฐธรรมนูลได้มีการพิจารณานะคะ
นี่คือคำร้องของนายธีรยุทธ์สุวรรณเกษรอดีตทนายความพุทธอิสระที่ก่อนหน้านี้
ยื่นเรื่องนี้ไปที่อายการใช่ไหมคะ

แต่เนี่ยมายื่นโดยตรงเลยกับทางสารรัฐธรรมนูล
อย่างที่มิ้วบอกยื่นให้พิจารณาเรื่องของการแก้หนึ่งหนึ่งสองค่ะ
ว่ามันเข้าข่ายล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือไม่
คือสารพิจารณาคำร้องแล้วเห็นว่าผู้ร้องสามารถใช้สิทธิ์ยื่นคำร้องโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญได้

ก็เลยรับคำร้องเอาไว้พิจารณา
ทีเนี้ยผู้ที่ถูกร้องทั้งสองส่วนก็คือในส่วนของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์และในส่วนของพรรคก้าวไกล ก็มาชี้แจงข้อกล่าวหานี้ได้ภายใน สิบห้า วัน
นับตั้งแต่วันที่ได้รับสำเนาฉบับนี้ อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าเรื่องนี้มันโอ้โหโทษหนักนะ

ที่กกตส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาเรื่องคุณสมบัติ เรื่องของการถือครองหุ้นสื่อก็คือหุ้น ไอ ที วี อะค่ะคือรับคำร้องแล้วนะคะ รับคำร้องในส่วนงานธุรการแต่ ยังไม่ได้เข้าสู่การประชุมและการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญบรรยากาศช่วงบ่ายค่ะร้อยตำรวจเอกชนินครับ อืม ครับน้อยเล็กรองเลขาธิการกกตพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่นำคำร้องพร้อมหลักฐานจำนวนหนึ่งนะคะไปยื่น

ดังนั้นก็ยังไม่ได้มีการหารือกันในส่วนของศาล
ก็เลยคาดว่าน่าจะเข้าสู่ที่ประชุมของศาลพุธหน้าก็คือ สิบเก้า กรกฎาคมและ สิบเก้า ก
กฎาคมมันก็เป็นวันที่น่าสนใจอีกวันหนึ่ง
คือถ้าจะต้องมีการโหวตนายกต่อในครั้งที่สองเนี่ย
กำหนดไว้ว่าจะเป็นวันที่สิบเก้าวันพุธ